สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ให้เยอะ สด ใหม่
แองจี้หล่อนใส่อะไรบนหัวของหล่อน

ต้อนรับพี่ตูนเข้าสู่เมืองเหนือค่ะบ้านเกิดตัวเอง

อำเภอกเกาะคาก่อนแล้วตอนนี้อยู่อำเภอเมือง
แต่ว่าหมวกเธอเหมือนสิบสองปันนา
นั่นน่ะสิกำลังจะบอกว่าขึ้นไปเหนือนู่นแล้วนะคะคุณ
เหนือค่ะคืออันนี้หนีหนาวจากบงโกนะคะ อ๋อลงมานิด
ตามมาเยือนจนถึง บ้านเธออากาศเลขตัวเดียวยัง มันใช่ใช่ไหม

ทำไมเหลือเก้า โอ้ บนเขา บนเขาเย็นมาก จริง
เมื่อวานก็อากาศดีมากวันนี้ก็อากาศดีมากจริงเลย
อุณหภูมิต่ำสุดเท่าไหร่ฮะ ยี่สิบหก

ที่เคยที่เคยสามเจ็ด สามแปดอะไรอย่างนี้หรือสามห้าเนี่ยคือยี่สิบหก
แล้วก็ลงแล้วพอแดดหมดลง

วันนี้เราเหมือนเปิดแอร์ทำงานกันอัลดอร์สู้

เลยใช่ป่ะคะ ตอนเช้าสิบเก้ารถเมย์ ตัวเยอะแบบหนูนี่คือธรรมดาแล้ว

ห้ามหรือข้อเตือนอย่ารีบเอาเสื้อไปซักแห้ง

เอาเสื้อมาใส่กันก่อนเพราะเดี๋ยวไม่รู้จะได้ใส่อีกเมื่อไหร่วันนี้ถึงขนเสื้อกันหนาวออกมาใส่
สู้ตายไง ถูกต้องนี่เราก็ได้หยิบอยู่แขนยาวข้างในนิดนึงใช่ไหม เขา
บอกว่าความหนาวนี้อาจจะอยู่กับคุณถึงวันศุกร์ แฮปปี้ พรุ่งนี้จะลงไปอีกสององศานะได้ข่าวนะ

ช่วงนี้ต้องบอกว่าใกล้แล้วใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะ
ในเรื่องของการอำนวยความสะดวกในการเดินทางต่างในช่วงปีใหม่
ก็มีกฎระเบียบออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

พลตำรวจเอกศีวรารังศิพามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจนะคะ
ก็เป็นประธานในการประชุมมาตรการรักษาความปลอดภัย

ในช่วงเทศกาลแบบนี้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ก็จะมีในเรื่องของการอำนวยความสะดวกด้านการจราจร
ในเรื่องรถยนต์สาธารณะไม่รับผู้โดยสาร

ส่วนข้อหาอื่นให้เจ้าหน้าที่ใช้ดุลพินิษฐ์
ถ้าไม่จำเป็นก็ผ่อนผันการจับกลุ่มได้
โดยเฉพาะกรณีการนั่งกระบะท้ายรถ
นี่ไงเป็นประเด็นกันอยู่ตอนนี้แหละ
ก็สั่งการในที่ประชุมให้ดำเนินการผ่อนผันการนั่งกระบะท้ายรถ
มีกฎหมายระบุว่ามีความผิดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย

เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนา
แต่หากเห็นพฤติกรรมอาจก่อให้เกิดอันตรายก็จะไม่ผ่อนผัน
อย่างเช่นกรณีนั่งท้ายกระบะท้ายรถในลักษณะเหมือนมึนเมา
แล้วก็มีพฤติกรรมลักษณะที่จะเป็นอันตรายแก่บุคคลอื่น
อย่างเช่นอาจจะนั่งขอบแล้วดูแบบว่าอะไรแบบนี้

ใช่ก็สั่งการให้ทุกกองบัญชาการตำรวจภาคนะคะ
สำหรับผู้ใช้รถยนต์ที่มีอาการมืนเมา

ยังต้องถูกตรวจเลือดด้วยนะคะ

อีกหนึ่งเรื่องนะคะที่พลตำรวจเอกศิวรากล่าว
ก็คือตำรวจจะยึดถือความสะดวกของประชาชนเป็นหลักในการปฏิบัติค่ะ
หากพบว่ามีพฤติกรรมอันเป็นภัยกับบุคคลอื่น

ส่วนกรณีการยึดรถจักรยานยนต์ได้ดัง
ดังนั้นเนี่ยรถจักรยานยนต์เนี่ยต้องบอกเลยนะคะ
ว่าไม่จำเป็นว่าจะถูกจับในระหว่างที่ขับขี่เท่านั้น
บางทีจอดอยู่แล้วเกิดแบบ
น่าสงสัยว่ารถอันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ถูกต้องตามกฎหมาย
สิทธิ์ยึดรถได้เช่นกันด้วยนะคะในกรณีนี้
ไม่เกี่ยวกับเรื่องของไม่สวมหมวกกันน็อก
ข้อหาไม่สวมหมวกกันน็อกไม่สามารถยึดรถจักรยานยนต์ได้นะคะ
แต่ถ้ารถไม่ถูกกฎหมายมีโอกาสในการถูกยึดด้วย

และในวันเดียวกันค่ะพลตำรวจตีจิรพัฒน์ภูมิจิตรนะคะ
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบานก็กล่าวถึงกรณี
ในวันที่สิบเจ็ดธันวานี้เป็นวันแรกที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เริ่มนำใบสั่งแบบใหม่มาใช้กับผู้กระทำความผิด

ก็คือสำหรับแบบใหม่ก็ประกอบไปด้วย
ภาษาไทยและภาษาอังกฤษมีทั้งสองภาษา
มีช่องระบุความผิดข้อหาต่างๆให้ตำรวจผู้จับกุม
ขีดระบุความผิดได้เลยนะคะปกติจะใช้มือเขียน
อันนี้ไม่ต้องมีมาหมดแล้วเป็นข้อแล้วติ๊ก
ติ๊กติ๊กติ๊กติ๊กว่าคุณทำอะไรผิดบ้าง
แถมมีแถบบาร์โค้ดเพื่อให้ผู้รับใบสั่ง
สามารถชำระค่าปรับผ่านธนาคารได้อีกช่องทางหนึ่ง

ปกติก็ต้องแบบไปจ่ายตามสถานีตำรวจใช่ไหมคะกับที่ทำการปรายศนีย์

มีอื่นไหมมีอื่นอะไรอย่างนี้
แต่ส่วนใหญ่จะติ๊กว่ามีความผิดอะไรบ้าง
ขับเร็วผิดกฎจราจรอะไรก็ว่ากันไป

แต่อันนี้นะถ้าหากว่าเรามีหลักฐาน

เอาไปแย้งได้ยังไม่ใช่ที่สุดนะ

จะมีหลักฐานนะคะไม่ได้ไปเถียงข้างครูเดี๋ยวจะซวยหนักกว่าเดิมนะคะ

โดนตอนนี้นอกจากตำรวจจะรับเรื่องลอตเตอรี่แล้วเนี่ย

เวลาที่ลอตเตอรี่จะออกเนี่ย
มีคนไปแจ้งความกันลอตเตอรี่หาย
แต่นี่ตอนนี้จะต้องมาดูแล้วเรื่อง

วันนี้ก็คือวิ่งเข้าสู่เซตที่สี่ได้อย่างรวดเร็วเลยนะคะ

ตั้งแต่เป็นตีอีกเหมือนกันนะฮะตีสามเนี่ยวันนี้นะครับที่สิบเก้าเนี่ยคุณตูนและ
ทีมงานก็เริ่มวิ่งกันแต่เช้าเลย
นะคะศิลปินนักร้องที่มาร่วมกันก็คือนี่เห็นข้างหน้านี่คือนัทศักดาทร ต้อนด้วย ต้อนวันธงชัยอู้ นัทอยู่ข้างหน้าเลย อาชีพ
เป็นข้อข้อแคนดี้ลากแก่นก็ไปโอ๊ตปราโมทต่ำตมของเราก็ไปนะคะ

หนูแหม่มสุริวิพาไปแน่นอนนะคะ

วิจัยถ่ายทอดเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมที่อำเภอศพปราบระยะทาง ยี่สิบ กิโลนะคะ
แล้วก็มาถึงที่นาเส่งเกาะคาอีกสิบกิโลนี่คือเซตสอง

ทำไมหล่อนไม่ไปวิ่งกับเขาซะหน่อยแองจี้ เหรอ ทำงานนะคะ แม่หนูส่งคลิปให้ดูด้วย แม่หนูส่งมีไหม ว่าไปรอรับอยู่เหรอ
อ๋อแม่เธอไปรอรับ มีรูปไหมมีรูปไหม แม่แอนจี้ใส่ใส่ ดูคลิปหน่อยค่ะ อ๋อแม่เธอไปรอ

คุณแม่ แม่หนูจะใส่หมวกเวอร์ค่ะ นี่นี่ ใส่หมวกเวอร์
อ๋อนี่ โหคุณ
สโลหน่อยได้ไหมดูไม่ทัน อุตส่าห์
รูปดารามาทุกคนเลยเต็มหมดเลยหนูแล้วสุดท้ายถาม
ว่าลูกคนนี้เป็นดาราหรือเปล่า หนูก็เลยบอกว่าถ้าถ่ายมาไม่ถามเขาล่ะ
ตอนนี้ในคณะเป็นดาราทุกคน ไปค่ะ อาร์ตพศุตม์ไปด้วยเหรอ มีคุณอาร์ตพศุตม์หน้าเท่าที่เราเห็นเนี่ย

ไปวิ่งเสริมให้ด้วยนะฮะที่ที่ที่สมุทรสงครามสมุทรสาครแล้วก็

ครึ่งวันได้แล้วนะฮะ ระยะทาง สิบ สี่ กิโล ก็ไปถึงที่อำเภอเมืองเลย รวมทั้งหมดวันนี้ หกสิบสองจุดหกสิบสอง กิโล สามร้อย เมตรท่านผู้ชมคะโอ้ โห วันนี้วิ่งได้เยอะ
ไปดักรอเลยไม่รอที่กรุงเทพไม่ทันไปที่นู่นเลย
กว่าจะถึงพยาวเนี่ยอีกหลายกิโลใช่ไหมคะ
มีมี มีคุณผู้ชมถามเมื่อกี้เขาบอกว่า อ๋อสองสามร้อยเลย
ถ้าเกิดว่านั่งหน้าแล้วเมารถขอไปนั่งท้ายกระบะจะถูกจับไหมคะ

คืออย่างนี้การที่นั่งกระบะหลังมันอันตราย

คนไทยก็มีรถกระบะคันเดียวสำหรับทำงานด้วย
อันที่จะไปอยู่กันจากข้างหน้ามันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะ

ใช้งานมันถูกมันถูกกับการใช้ชีวิตของเขา
เมื่อก่อนอย่างสมมุติอย่างหนูไปตอนเด็กไปงานกาชาติอย่างนี้

ที่เขาห่วงเพราะชอบนั่งขอบกันอยู่ในตอนที่สงการอย่างนี้แล้วก็ ลื่นทั้งอะไร แล้วเวลาเบรก
บัติเหตุมันไม่รู้มาเมื่อไหร่ไง
คนส่งมาจากหนองบัวลำพูตอนนี้แปดองเก้าองศาไม่กินนครพนมเก้าองศา
เหลือเลขตัวเดียวกันแล้วนะ เหลือเลขตัวเดียวกันแล้วเราสังเกตอยู่อย่างหนึ่งไหมว่าวันนี้ ใช่
อีสานเหนือกลับกลายเป็นว่าอุณหภูมิลดลงมากกว่าภาคเหนืออีก
ใช่ไหมฮะก็มาตรงนั้นเราดูกันเองแล้วกัน ทางเชียงใหม่มียังมีภูเขากั้นนะแต่สักสักกลางๆจุดเนี่ย มันจะถึงมกราไหมเนี่ยความหนาว
นี้ข่าวของคุณตูนผ่านไปแล้วข่าวเกี่ยวกับเรื่องที่คนพูดถึงเรื่องรถกระบะ

ไปแล้วอีกหนึ่งเรื่องถ้าคุณไปงานเผาศพ

คนที่กำลังจะเผาศพอยู่โผล่ออกมากลางศพก็ต้องโกยเถอะ

สมมุติวันนี้เราไปงานเผาศพนายเอ

คุณคิดว่าคนในงานควรจะเป็นยังไง
ผู้สื่อข่าวเนี่ยนะฮะรายงาน
มาว่านายสว่างไกรศรีครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านเหล่าไฟล์
นำตัวนายสาคอนอายุสี่สิบสี่ปีเนี่ย
พร้อมญาติพี่น้องเนี่ยตอนนี้ต้องไปร้องทุกข์กับสื่อมวลชนทางไทยรัฐว่านายสาครเนี่ย
ถูกทางราชการระบุว่าเสียชีวิตแล้ว
ทั้งที่อยู่ในงานเผาศพด้วยนะ

แล้วเอาศพใครไปเผา มา เล่ามา เออนั่นน่ะ สิ อะ นี่ไงมัน เกิดขึ้นแล้วจริง ๆโดยนายเจริญเนี่ยซึ่งเป็นพี่พี่เขยของนายสาครกล่าวว่า
ตนเนี่ยได้แจ้งได้รับแจ้งจากภรรยาว่าตำรวจสนนางเลิ้งเนี่ยโทรศัพท์มาแจ้งว่า
ให้ไปรับศพนายสาคอนซะที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
เนื่องจากว่านายสาคอนเนี่ยเสียชีวิตจากการติดเชื้อโรคทางเดินอาหาร
เมื่อวันที่สิบแปดพฤษภาคมที่ผ่านมา

ญาติพี่น้องจึงได้ว่าจ้างรถยนต์คันหนึ่ง
ก็ค่าจ้างก็หนึ่งหมื่นบาทนั่นแหละ

โดยมีหนังสือรับรองการตายของคณะแพทยศาสตร์เนี่ยนะครับ
ลงวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมปีที่ผ่านมา
ว่ามีใบบรณบัตรประกอบทุกอย่าง

ขณะที่กำลังไปรับศพนายสาคอน

แต่ที่ผิดสังเกตอย่างหนึ่ง
เอ๊ะฟันของศพยื่นออกมา

คือนายสาคอนเนี่ยฟันด้านหน้า
ปกติตอนยังมีชีวิตอยู่คือฟันหล่อ
ตนจึงแจ้งความผิดสังเกตให้กับเจ้าหน้าที่ทราบแล้ว
แต่ทางเจ้าหน้าที่จะว่าศพเริ่มบวม
ขึ้นอืดแล้วให้รับออกไปซะ
ตนกับญาติพี่น้องก็จึงรับศพนายสาคอน
กลับมาทำบุญที่บ้านเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม
สองวันนั่นแหละจากหลังจากที่เขาให้ไปรับ
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเอาศพออกยี่สิบสองก็ถึงบ้าน
ก็ทำบุญนะฮะทำบุญทำอุทิศส่วนกุศลเนี่ยสามวัน
จนกระทั่งช่วงค่ำของวันที่สิบเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมาว่ะ
ปรากฏว่านายอันนี้ที่จริงงานศพจบตั้งแต่ยี่สิบสองพฤษภาคมแล้วใช่ไหมฮะ
ธันวาคมนายสาคอนเดินทางกลับบ้าน
บ้านเหล่าฟ่าน ญาติพี่น้องอ้าว

กลับชาติมาเกิดเราจะได้ชวนมามูไนท์

ภามิถุนากรกฎาสิงหากัญญาตุลาพฤศจิกา

เขาก็ออกไปทำงานข้างนอกแล้วก็ไม่ได้รู้เรื่องด้วยเหมือนกัน
แล้วก็ในที่สุดก็ตามต่างจังหวัดอะ
ก็ต้องไปแจ้งให้ผู้ใหญ่บ้านรับทราบ
ทางด้านนายสาคอนก็บอกว่าตนเองยังไม่ตาย
ที่หายไปเนี่ยออกจากบ้านไปทำงานบนเรือประมง

ระหว่างที่ทำงานอยู่ในเรือประมง
ก็มีชายพม่าชาวพม่าคนหนึ่งทำงานบนเรือประมงด้วยกันเนี่ย

ซึ่งตนก็พยายามที่จะแย่งเอาบัตรประชาชนคืนมาแล้ว
แต่พูดตรงว่าไม่สามารถเอาคืนมาได้
จากนั้นตนก็เข้าไปแจ้งความขอทำบัตรประชาชนใหม่
จึงได้เดินทางกลับมาบ้านแล้วพบว่าอ้าวมีการเผาศพ
ตัวเองไปเป็น ที่เรียบร้อยแล้ว แสดงว่าคนที่เอาบัตรประชาชนไปนั่นเขาเสียชีวิตอย่างเงี้ยเหรอ?

คนทั้งหมู่บ้านก็เลยเข้าใจว่าตัวเองเนี่ยแหละตาย

เออเพราะว่าในมันมีใบ
ชีวิตตัวเองคืนหน่อยเพราะว่าตนเองยังไม่ตาย
แต่ตามหลักฐานทะเบียนราชได้รู้ว่าตนเองเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
ทางล่าสุดเนี่ยรองคณะบดีผู้อำนวยการวัชิระพยาบาลกล่าวว่า
เหตุการณ์นี้ไม่ได้เป็นความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่
เนื่องจากตอนเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ชนะสูตรศพเนี่ย
ได้รับข้อมูลจากตำรวจว่า เขาเจอบัตรประชาชน
อันนี้ก็เป็นหลักฐานในการยืนยันว่าบัตรประชาชนนั้นเป็นของนายสาคอนจริง
โดยมีสาเหตุจากการติดเชื้อในระบบเดินทางเดินอาหารนะครับ
แล้วก็การรับศพเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
จึงไม่ได้ทำการพิสูจน์หรือชนะสูตรเพิ่มเติม
เนื่องจากมีหลักฐานยืนยันที่ตำรวจเขาส่งมาคือหนึ่งบัตรประชาชน
แล้วก็มีพยานบุคคลเป็นเพื่อนบ้าน
จึงไม่ได้ติดใจตรวจสอบอะไรซ้ำซักหนึ่ง
ด้วยการตายไม่ได้ผิดผิดสังเกตมากมายโอเคละ
มันอาจจะแบบว่า ป่วยตายอะ ป่วยตาย
ทางด้านผู้ใหญ่บ้านนะฮะกล่าวว่าตนได้ตรวจสอบดูแล้วเห็นว่า
เป็นนายสาคอนที่เป็นลูกบ้านของตัวเองจริง
ในการช่วยเหลือนายสาคอนต่อไป
เขาบอกเขาผิดสังเกตแล้วไง แค่ฟัน แต่รูปร่างหน้าตาแสดงว่าคล้ายกันดิหรือว่าโดนฉีดยาจน แต่ไม่ได้เอะ
ดแล้วบวชมาต้องรีบเอากลับไปทำบุญแล้วล่ะต้องสภาพเปลี่ยน
ไปแล้วอะไรอย่างนี้ ซึ่งไม่น่าจะเชื่อว่ามันจะดูเปลี่ยน
นึกถึงว่าเป็นญาติพี่น้องที่ทำบุญให้แล้ว

ไปหาพ่อแม่ แขวะใครยะ พี่มดถาม
เขาจะกลับไปบ้านเยี่ยมแม่หรือเปล่าหนูต้องกลับไหมคะ ใช่ไหมช่วงธันวานี้เขาจะไปรวมตัวกันเนาะ

น้องอยู่ด้วยกันพร้อมๆกันจะรู้สึกยังไง เผาไปแล้ว มีสติเดินกลับมาถามว่าเป็นใครก็ถือว่า ใช่ อันนั้นคงวิ่งป่าราบ
กันทั้งหมู่บ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ แกก็คงงอะเนาะ ศรีสะเกษหนาวมากค่ะนะฮะโอเคเรากำลังดูอยู่
เขาบอกว่าแปดองศาตอนเช้ามืดน้ำร้อนโดนมือไม่รู้สึกเลย

สรุปแล้วเราสังเกตไหมหลังเนี่ยข่าวไม่ว่าจะเป็นทางเพนตากอน
มนุษย์ต่างดาวมีจริงแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย
เฮลาลีคลินตันตอนนั้นเขาบอกว่าถ้าสมมุติเขาชนะการเลือกตั้ง
เขาจะเปิดเผยทุกอย่างแต่ปรากฏว่าเขาแพ้ไปเราก็เลยไม่ได้รู้
เดี๋ยวช่วงหน้าเป็นไงจะกลับมา
โอเคกลับมากับข่าวใส่ไข่แม่คิดถึงออนภาพิธีกรหน้าใหม่ของฉันจังเลย

เข้าแล้วบวมแค่นี้
ต้องอีกสักสามสี่เดือนกว่ามันจะเข้า
ถ้าเป๊ะขนาดนั้นใช่แต่ว่าตอนนี้คือทำงานได้
นางโมดิไฟล์มาทั้งนั้นนางทำอะไรบ้างอะ

ให้ดู ให้ดูคือ พี่เหมียวพี่เหมียวเห็นแล้ว
นางถลกใช่ไหมนางถลกใช่ไหม
ไม่ตึงขึงใช้คำว่าขึง
แต่ว่าขอบอกว่างานเกาหลีเนี่ยเทพ
ดิฉันเกิด โฮปว่า ฉันอยากจะไปทำเลยอะพี่เหมียวบอ กว่าดูไม่ออก เลยอะ

เขาบอกว่าไม่เห็นรอยเลย

ตอนที่เอสุภาชัยพาไปทำนะ

คือทุกอย่างหน้ามันเข้าที่หมดเนี่ยเขาถลกขึ้นนะ

อ๋อมันเขาไวมาก จริงๆมันเกาหลีด้วยความเก่งอะมันแค่ถลกขึ้นแค่นี้ทุกอย่างลงตัว

ถ้าทำจริงต้องทำสองชั้นต้องเอากล้ามเนื้อขึ้นด้วย
แต่สำหรับวัยที่เธอพูดนั้นยังไม่ต้องเอากล้ามเนื้อขึ้น
ใช่ไหม แต่ของคุณแม่เอากล้ามเนื้อด้วยแล้วก็เนื้อข้างนอกเหมือนข้างนอกไปด้วย ก็นาง สวย

พี่เมย์บอกว่าตึงมาก ลดช่องว่างตรงนี้สองสองนิ้วไหม
ผากไม่เถิกแล้วเธอเอาไรผมลงมาเป็นที่ปกติ

จะทำดังโงะในสัปดาห์ต่อไปแล้ว
รอดูรอดูแล้วคอตึงมาก

ที่เลิศกว่านั้นคือตลอดที่อยู่ สิบห้า วัน
คุณแม่ล้างแผลเอง

นี่แถมอยู่ข้างในข้างหลัง
เขาบอกอยู่ในผมใช่ไหม อ๋อนางก็อยู่เกาหลีอากาศเย็น

ไม่ได้ดูตึงแบบว่าหน้ายกคิ้วยกตาตึงอย่างนี้ไม่ใช่ใช่ไหมคะพี่ขมวดโค้งขมวดคิ้วปกติ แค่หน้าผากไม่มีรอย
อยู่ใกล้คุณออนภากรุณาเรียกคุณออนภามาดูข่าวนี้ซะหน่อย

หลังจากที่มีกระแสข่าวลือออกมาเป็นระยะระยะระยะว่ากระทรวงกราโหมของสหรัฐอเมริกานะฮะ
เพื่อค้นคว้าวิจัยเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวพี่

ที่จริงต้องเชิญคุณพีชทองเจือเขาเชื่อมาก ถูก อุ้ยพี่พีชไอ้นี่มาก

ข่าวลือเหล่านี้บางทีเขาบอกการ์ตูนหรือเปล่า

อืม ทฤษฎีสมคบอื่นอื่นมันมีจริงหรือเปล่า

รับว่าพวกเขาทำโครงการระบุตัวตน
ภัยคุกคามทางอากาศยานขั้นสูง
หรือวัตถุบินไม่อาจระบุเอกลักษณ์อย่างลับมาตั้งแต่ปี สองพันห้า

ใช้งบประมาณสูงถึง ยี่สิบสอง ล้าน ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐนะฮะหรือ เจ็ดร้อยสิบห้า ล้านบาทต่อปี

ซึ่งในขณะนั้นเป็นประธานเสียงข้างมากแห่งวุฒิสภาเนี่ย
มีเจ้าหน้าที่ที่รู้เกี่ยวกับโครงการนี้เพียงหยิบมือเดียวเท่านั้น
คือจะต้องทำอะไรก็แล้วแต่ให้มันเงียบที่สุด

ที่เอกสารจากโครงการนี้ระบุว่าพบอากาศยานและวัตถุบินด้วยความเร็วสูงเนี่ยแสดงว่าที่เขาพบพบพบพบพบกันเนี่ย เกือบเกือบทุกครั้งหลายครั้ง แต่นัก วิทยาศาสตร์ก็ยังย้ำว่าปรากฏการณ์ที่อธิบายไม่ได้เนี่ยไม่ใช่ข้อพิสูจน์ว่าสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวเนี่ยมันมีอยู่จริงจริง ทุกมีจริง แสดงว่า ยู เอฟ โอ มี จริง มีอยู่จริงหรือเปล่า
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนื่องจากมีประเด็นสำคัญเออกว่าการนำคือควรจะเอางบประมาณที่ปีเจ็ดร้อยกว่าล้าน
แล้วก็วัตถุบินต้องสงสัยอย่างต่อเนื่องจนถึงทุกวันนี้
นะฮะนี่พี่เหมียวไม่ต้องไปทำเหมือนพี่ม้าหรอกค่ะหน้าเด็กแล้ว

ของพี่เหมียวก็ได้

ไม่เพราะแต่งตัวดูหนาวมาก

หนุ่มกัญชัยไม่หยุดหล่อนนี่ปากพอๆกับหนุ่มกัญชัยนะแองจี้
โอ้ยคุณแม่ก็จริงๆคุณแม่ พี่ถ้าวันหนึ่งนะ

มีโอกาสได้สัมภาษณ์อาจารย์เทพนมเมืองแมน

วันหนึ่งอายุคุณไม่ถึงห้าสิบหรอก

อีกหน่อยจะเป็นเรื่องธรรมดาแล้วก็จะไม่ต้องหาคำตอบกันแล้ว

โอ๊ยนางยังไม่ตายหรอกค่ะรุ่นนี้
นางยังอยู่อีกยาวยิ่งไปถลกหน้ามัน

กำลังใช้เทคโนโลยีของดาวข้างนอกหรือเปล่าลอกหน้าถลกหน้า

นางบอกว่าจะให้นางเชื่อได้
ต่อเมื่อหารักฐานได้ว่าข้างบนอะ

เพราะว่าทำไมถึงมียานมาได้

ปีนึงเขาใช้เจ็ดร้อยสิบห้าล้านบาทเขายังหาคำตอบไม่

บางทีเป็นเรื่องของความมั่นคงจริง
พูดถึงเรื่องของการศัลยกรรมแปลงโฉมค่ะ

แปลงเพื่อตบตาตำรวจ
หนีคดีมาสองปีพี่นับว่ามีประเด็น

เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารเยาวชนและครอบครัวกลางค่ะ

คลองเตยเหนือเขตวัฒนากรุงเทพนี่เองการจับกลุ่มครั้งนี้

ผู้ชายแต่เขาแปลงโฉมเป็นสาว

ไม่รู้แล้วว่าเลขหรือเปล่าอะเนี่ย

พบเห็นหญิงสาวเดินอยู่ข้างถนนลักษณะท่าทาง

ระบุชื่อนายสิทธิชัยรื่นยินดี
ซึ่งจากการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมในเบื้องต้น
พบว่ามีหมายจับคดีรักทรัพย์อยู่แล้วนี่ไง
แล้วดันเก็บบัตรประชาชนที่มีคดีไว้

ภายในสองปีนั้นบัตรประชาชนนี้ไม่ได้ใช้การอะไรเลยนะเนี่ยรู้สึก
แล้วตำรวจสามารถจะชุดๆๆๆแป๊บตรวจแป๊บเดียวออกมาเลยอุ้ย เลิศโอใช่ใช่ก็เลยไปควบคุมตัว้ มา สวยเลย อุ้ยนาง รวยนะแองจี้ นางรวยนะ
ดูเป็นผู้หญิงอะนะ เป็นนีเลยนะเธอ ผู้หญิงเลยนะเนี่ยอันเนี้ย
จากการตรวจสอบก็ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพนะคะ
ว่าเมื่อเวลา๒๐นาฬิกา๒๐นาที
วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สองปีที่แล้วนะคะ
ได้ร่วมกับพวกก่อเหตุลักขโมยรถจักรยานยนต์
หมายเลขทะเบียนนะคะรจทห้าหนึ่งแปดกธมนี่แหละค่ะ
ที่จอดไว้บริเวณคอนโดบ้านสวนซอยผลโยธิน สี่สิบ
หลังก่อเหตุก็ได้หลบหนีไปจากนั้นก็ไปทำศัลยกรรม

ดูซิเพื่อไม่ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจดจำใบหน้าและรูปร่างของตนได้
ก่อนจะมาทำงานย่านสุขุมวิทย์กระทั่งถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกลุ่ม

หนูว่า เราว่านะเขาอาจจะเห็นตำรวจแล้วกลัวอยู่ในใจตัวเองอยู่แล้ว เลยเฉิดไปขอ
เก่งทำได้หมดแหละ นี่ติ๊บ
ใช่ไหมไม่เดี๋ยวดูแววตา หนูจริงใจนะคะหนูชมจริงจากใจจริงว่าเก่ง จริงฉันเชื่อแน่นอน

ในการพูดอะไรอย่างนี้แหละคนทำผิดมีพิรุษอยู่แล้วแหละคนเราอะเนาะ

จงฮยอนในสมาชิกวงชายนี่เนี่ยจากไปอย่างกระทันหัน แล้วก็ร่างนั้นถูกพบในสภาพที่หมดสติในบ้านพักที่กรุงโซลนะคะ ก่อนจะนำร่างไปส่งโรงพยาบาล แต่ว่าก็เสียชีวิตซะแล้ว ค่ะ ความเสียใจ อืม
สมาชิกวงชนีก็อยู่มานานกับ เอส เอ็ม
ทีมงานต่างเศร้ามากและช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เขาเป็นคนรักดนตรีมากกว่าใครและเป็นศิลปินที่สามารถแสดงบนเวทีได้ยอดเยี่ยม
มันทำให้ใจของเราแหลกสลายที่จะต้องนำข่าวนี้แจ้งกับแฟนค่ะ
ส่วนรายละเอียดเนี่ยนะคะทางตำรวจกังนำของเกาหลีใต้ก็ระบุว่า
จองฮยอนเนี่ยได้เสียชีวิตลงในวัย ยี่สิบเจ็ด ปี
สาเหตุนั้นอยู่ระหว่างการสอบสวนและสื่อเกาหลีใต้ได้รายงานความคืบหน้า
ว่าในห้องเกิดเหตุนั้นตำรวจได้เข้าไปเพื่อตรวจสอบและเก็บหลักฐาน
แต่ว่าได้ปิดกั้นพื้นที่ไม่ให้ใครเข้าออกเลยนะฮะ
ส่วนประตูห้องนั้นมีการถอดลูกบิดตำรวจคือกันกันหมดเลยไม่ให้ใครเข้าไปเลย
อย่างไรก็ตามก็ไม่มีการนำรูปที่ตำรวจถ่ายภาพภายในนั้นมาเปิดเผยแต่อย่างใด
ทางด้านพี่สาวบอกว่าสาเหตุการตายนั้นตนคาดว่าได้รับการ
มีกระทะวางอยู่ก็เป็นฐานหินแล้วก็เผาถ่านหินให้เกิดควัน
เหมือนกับเป็นท่อไอเสียนะแต่เป็นฐานหิน
แล้วห้องเมืองหนาวนี่ก็ปิดอยู่แล้วเขาก็เลยเสียชีวิต
ซึ่งวิธีการการฆ่าตัวตายแบบนี้เป็นที่แพร่หลายเหมือนกันนะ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

นั้นพอจะถึงดวงดาวเนี่ยมันก็ต้องผ่านอะไรอย่างนี้
เกาหลีไงเออดูสิเต็มไปหมด เขาแบบเลยเขาพูดเลย

สมมุติว่าวันนี้เราถ่ายรายการ

สมมุติว่าเกมโชว์เนี่ยจะต้องแข่งกันกินอย่างนี้

ตั้งแต่เย็นให้กินข้าวมื้อสุดท้าย

เพื่อว่าความหิวน่าจะได้ออก

เขาไม่ได้เป็นดาราดังมากมายนะ

เขาต้องปล่อยให้หน้าเขาแห้งสุด

มีปัญหาเรื่องการเงินแล้วก็ความกดดันเลย

มีซัพพอร์ตทุกอย่าง

มีคนไปถามคุณใหม่ดาวิกาว่าอายุยี่สิบห้าแล้ว

งานเยอะเนอะช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ
บางทีเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยดาราที่ทำอะไรก็โดนแขวะตลอดก็คือพลอยเชอร์มาน

คริสเตียนดีออร์ไงเธอ สวยสวย
ช่วงนี้ออกกำลังกายเลยหุ่นแบบว่าลงมาแล้วอะ

ผอมเลย ดูในไอจีนางผอม ออกกำลังกาย

เหรอเธอ ออกกำลังกาย ช่วงนี้ออกกำลังกายนะ ออกกำลังกายนะดู น่าจะออกนะ เห็นวิ่ง นางก็บอกว่า

ออกไหมว่าตัวเองเนี่ยบริจาคเงินนะฮะ

ที่จริงเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะแล้วก็ตั๊กทำ
เขาบอกว่าร่วมทำบุญในการจัดสร้างครั้งนี้ไปทั้งหมดเนี่ย

ล้านหนึ่งแสนนี่ไงหนึ่งล้านหนึ่งแสนที่เขาเขียนส่งอันนี้เนี่ย

แต่ที่จริงแล้วเท่าที่เราเห็นตามไอจีเนี่ย
นางก็บอกว่า๑ล้านหนึ่งแสนโดนชาวเน็ตก็วิจารณ์ว่า

ไปเอาเงินของสามีเจ้าสัวบุญชัยเบนจรงคกุลเนี่ย

แล้วก็มาแอปบอกว่าเป็นเงินของตัวเอง
ซึ่งก่อนหน้านี้นางก็ของขึ้น
บอกแล้วตั๊กไหนตั๊กของขึ้นตลอด

เงินหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท
เป็นเงินของตัวเองกับคุณนายเล็ก

หนึ่งล้าน นะ ล้านหนึ่งของเพื่อน

ข่าวคุณใหม่สิยังไงอะเล่าสิคะเล่าค่ะ ว่า

ชาวเน็ตไปแปลกใจใส่คุณใหม่ว่ายี่สิบห้าแล้ว

ไปตั้งกระทุกถามบนเว็บไซต์ชื่อดังเว็บอะไรคะ

ทำงานไปเรียนไปที่จะเรียนให้จบได้เนี่ย

แล้วคอยดูกันใหม่อยากชวนพี่ด้วยนะหมายถึงนักข่าวนะคะ
ถ้าเรียนจบไปร้องไห้กับใหม่ด้วย
เออยืนยันว่าปีหน้าจบแน่นอนเพราะนี่เทอมสุดท้ายแล้ว
เสียดายเทอมนี้เขารับกันไปแล้วเลยต้องโยกไปปีหน้า
ไม่เป็นไรรอนะคะคุณใหม่
อยากจะเชื่อว่าแขกรับเชิญของเราตอนสี่ทุ่มวันนี้

เราไม่รู้ใช่ไหมพี่ก๊อฟนี่คือตัวมูตัวหลักเลยนะ

จนเขาต้องเอาเรื่องนั้นมันเป็นความประทับใจที่อยู่ในหัวสมองของเขา

แล้วมาทำปุ๊บก็ยังเจออีกนะ
ไม่ใช่ไม่เจอเพราะสารแหน่ไปถ่ายที่ที่ตัวเองเจอไง
คราวนี้โอ้โหปาร์ตี้เลยเธอ

เรื่องว่าวิญญาณอาฆาตเขาจะอาฆาตขนาดไหน
พุ่งใส่หน้าเต็มเลยจู่เนี่ยเขาบอกว่าที่เราเคยเจอหนังกัน
ที่ผีออกมาจากเพดานเจอแน่นอน เนาะ
แล้วก็คุณมาร่วมเช็คดวงไปกับเรานะฮะ
อาจารย์ลักษณ์ฟันดวงเปรี้ยงว่าปีหน้าเนี่ยใครจะมีโอกาสมีลูก

ดวงจะเป็นยังไงการงานของแต่ละราศีจะเป็นยังไง
เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งตอนสี่ทุ่มตรง